ดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ร้อยเอ็ดนะคะ
หลังจากที่มีหนุ่มวัย สามสิบเก้า ปีจมน้ำกลางลำห้วย
หลังจากที่เขาหายตัวไปนานสี่วัน
ทีนี้สภาพศพเนี่ยมีเชือกผูกคอกับย่ามถุงปุ๋ยถ่วงน้ำด้วย
ญาติก็เลยติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
เพราะคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการถูกฆาตกรรมนะคะ
ติดตามเรื่องนี้พร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากรายงานนี้เลยค่ะ
ครอบครัวของนายสุวรรณเชิญบ่อแก่อายุสามสิบเก้าปี
นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณบริเวณลำห้วยทรายตำบลรอบเมือง
อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนา
และขอให้ดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตไปสู่สุขติตามความเชื่อ
หลังหายตัวออกไปจากบ้านนานสี่วันก่อนที่นักประดาน้ำจะดำค้นหา
แล้วพบศพจมอยู่ในลำห้วยดังกล่าวเมื่อวานนี้
กลับไปเมื่อวันที่สิบมกราคมที่ผ่านมาครอบครัวของนายสุวรรณ
แจ้งความคนหายไว้ที่สพนพอกหลังลูกชายหายตัวปริศนา
เจ้าหน้าที่และชาวบ้านระดมกำลังค้นหาก่อนพบจักรยานยนต์จอดทิ้งไว้
ที่เถียงนาท้ายหมู่บ้านโคกพระหมู่หกตำบลโคกสว่างอำเภอหนองพอก
จากนั้นจึงใช้โดรนบินสำรวจทางอากาศและเดินเท้าค้นหาในรัศมีหนึ่งกิโลเมตร
รอบเถียงนาก่อนจะพบรองเท้ามีดพระและขวดน้ำวางเรียงกันอยู่ริมตลิ่งลำห้วยทราย
ซึ่งห่างจากเถียงนาที่พบรถจักรยานยนต์ราว แปด กิโลเมตร
โดยทันทีที่นักประดาน้ำกว่า ยี่สิบ นายนำค้นหาจึงพบศพของนายสุวรรณ
จมน้ำอยู่ในลำห้วยความลึก สองถึงสาม เมตรห่างจากฝั่งประมาณ ห้า เมตร
คุณผู้ชมครับผมอยู่ในจุดที่เจ้าหน้าที่เนี่ยได้เจอศพของนายสุวรรณนะครับ
ผู้ที่ศูนย์หายอยู่ใต้น้ำเนี่ยครับลึกประมาณสักสามเมตรนะครับ
แล้วก็ผูกติดกับกระสอบปุ๋ยด้วยนะครับ
ซึ่งจนถึงตอนนี้นะครับก็ยังไม่รู้นะครับ
ว่าเกิดจากการฆาตกรรมหรือว่าเป็นการฆ่าตัวตายกันแน่ครับ

พบแท่งเหล็กและทรายน้ำหนักประมาณ แปดถึงสิบ กิโลกรัม
เพื่อใช้สำหรับถ่วงศพไม่ให้ลอยขึ้นมาบนผิวน้ำ

รวมถึงไม่มีมูลเหตุจูงใจที่จะฆ่าตัวตาย

เขาก็หาดักทำนาค่ะทำนา
เขาจะมานาเนี่ยเขาบอกแม่

ปกติลูกชายมีความขัดแย้งกับใครไหมฮะ

แต่ว่ากลับบ้านหมู่บ้านไม่มีขัดแย้งกับใคร

แม่เชื่อไหมครับว่าเขาจะมาฆ่าตัวตายด้วยเอาของอะไรถ่วงน้ำตัวเองตาย
ไม่เชื่อค่ะไม่เชื่อแน่นอน

ลูกน่ะไม่เคยคิดว่าจะฆ่าตัวเจ้าของเอง
ไม่มีอะไรที่จะต้องฆ่าตัวตายใช่

สอดคล้องกับนายทวนจิตสุวรรณศรีอาของนายสุวรรณเจ้าของเถียงนา ที่ตั้งข้อสัง
เกตว่าเชือกที่พบกับศพหลานชายไม่ใช่ชนิดเดียวกันที่ผูกเอาไว้บนเถียงนา เชื่อว่า
น่าจะถูกฆาตกรรม และคนร้ายเตรียมอุปกรณ์มาเป็นอย่างดี ทุกทีจะกลับมาถูกต้องตามตรงเวลา ครับบ่เกินนี่มัน
ลับขึ้นมาเอารถมันไป ผิดปกติผมก็ย่างย่างหาเลาะห้องสาธารณะเพราะว่าหลานไม่เคยไปไกล อ่าแต่อันนี้ผิดปกติแล้ว
ทางนี้พนักงานสอบสวนสพนพ
ตั้งปมการเสียชีวิตไว้สองประเด็นคือ
การฆ่าตัวตายและการถูกฆาตกรรม

เพราะหากนายสุวรรณคิดจะฆ่าตัวตายจริง
ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเดินไกลถึง แปด กิโลเมตร
ที่คาดว่าจะรู้ผลใน หนึ่งถึงสอง วันนี้
นฤทธิ์ บุญนิ่มข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน